ใครอยากจะขออะไรเด็ดๆจาก ลูกหมูตัวนี้เพราะมันเป็นลูกหมูประหลาดมีงวงเหมือนช้าง อุ๊ย

ก็ดูดีสิคะแล้วคุณลองช่วยคิดวิเคราะห์ช่วยส่งความคิดเห็นมาหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ว่าคุณคิดว่าหมูตัวนี้มันแปลกอย่างไร

ไว้ในคอกล่าสุดแม่หมูป่าเนี่ยมันตกลูกออกมาสิบสองตัวตายไปสามตัวเหลือลูกหมูอยู่นี่นะคะเก้าตัวถูกไหมคะ ซึ่งลูกหมูตัวอื่นๆเนี่ยมันมีสีดำตามปกติมีเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่มีสีขาวและรูปร่างแปลกแตกต่างจากตัวอื่นแต่สุดท้ายอครับนิจจา ชีวิตของ ลูกหมูตัวนี้ มัน ช่างสั้นนัก สุด ยังไงตายสาม ตัว ไปแล้วเหรอ
เขาก็เลยเห็นว่าเออมันเป็นหมูที่แปลกแตกต่างใช่ไหมนี่แม่หมูก็สีดำหมูตัวอื่นอื่นก็สีดำมีตัวเดียวเท่านั้นแหละที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาก็เลยเก็บเอาไว้ในตู้แช่แข็งที่ร้านค้าชุมชนกลางหมู่บ้านก็หวังว่าหมูประหลาดหมูแปลกตัวนี้จะนำโชคนำลาบมาให้นะคะพอชาวบ้านรู้ข่าวเท่านั้นแหละค่ะคุณพากันมาขอโชคลาภด้วยการจุดทูบเสี่ยง
ทายไปดูกันหน่อยไหมว่า ธูปเสี่ยงทายที่ชาวบ้านเขาจุดเนี่ยสุดท้ายแล้วออกมาเป็นแบบไหน ค่ะ นี่ อุ๊ย เออ อุ๊ ย โอ้โฮ อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ค่อยจะชัดเลยอะ
นั่นน่ะสิมีสองอันแถมไม่ค่อยชัดด้วยอะ เออคุณเมื่อกี้หมูหมูคือต้องบอกว่าน้องน้องตายแล้วใช่ไหม
ใช่ แล้วเขาต้องไปเก็บซากน้องเขาจะเอาไว้ในไหนนะ ไว้ในตู้แช่ อ้าวมาจากเมืองเมืองโอ้ตู้แช่ตู้แช่ ตู้แช่
ไม่ใช่ดิฉันดิฉันว่าเขาเอาไว้ในนี่ ถังเช่า ไหน ถังเช่าโอ้ ถังเช่าดีเลย
เพราะว่าเขาเช่าถังมาแล้วก็เอาหมูใส่ตู้แช่ โอ้ยบางคนมาจากตุ้งแช่ตุ้งแช่
อีกคนนึงมาจากถังเช่า โอ้ย โอ้ย โอ้ย ใช่เมืองจริงเหมือนกันไหม
รู้สึกกับคุณ เออเหนื่อยยังไงก็ไปต่อนะ สนุกสนานสนุกสนานเพราะ
ไม่อยากจะให้ดูแล้วงมงาย